หัวค่ำที่ผ่านมานี่เองนะคะเมื่อวานเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่คนลงไปล้างท่อเกี่ยวกับท่อบำบัดน้ำเสียนะคะ
เป็นคนงานหลังจากนั้นหมดสติอยู่ในท่อสองคน
พี่ชายกับคนงานอีกหนึ่งคนเห็นท่าไม่ดีค่ะ
จะลงไปช่วยหมดสติอีกรวมเป็นสี่คนนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายกู้ภัยช่วยขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณลานจอดรถหน้าอาคารแห่งหนึ่ง
แขวงลุมพินีเขตปฐุมวันกรุงเทพ
บนถนนระหว่างลานจอดรถกับอาคารนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบเป็นท่อ
ข้างใต้เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียของอาคารนี่แหละ

มีผู้หมดสติสามคน
กู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือนำผู้ติดค้างหมดสติขึ้นมาได้ค่ะ
ทราบชื่อผู้หมดสติสองคนแรกก่อนนะคะ
นายเอกชัยฮั่นกูลอายุยี่สิบเก้าปี
และนายชูเกียจฮั่นกูลอายุยี่สิบเจ็ดปี

ส่วนอีกสองคนเป็นคนงาน

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาก่อนค่ะ
ส่วนเหตุการณ์เป็นยังไงมายังไงเล่าแบบนี้นะคะ
บ่ายเมื่อวานนี้กลุ่มผู้หมดสติทั้งหมด

เพื่อทำความสะอาดแล้วก็ปรับปรุงบ่อบำบัดน้ำเสีย
ทำไปเรื่อยจนถึงประมาณหนึ่งทุ่ม
นายชูเกียรติซึ่งเป็นคนงานกำลังจะขึ้นมาจากบ่อ

กำลังจะขึ้นมาจากบ่อเกิดหมดสติค่ะ

เห็นน้องชายซึ่งก็คือนายชูเกียรติ
หมดสติพยายามจะลงไปช่วย
แต่ก็หมดสติตามไปอีกคน
ทำให้คนงานอีกหนึ่งคนรีบเข้ามาช่วย
แต่กลับหมดสติตามไปด้วยนะคะ
คนงานลงไปปฏิบัติหน้าที่เป็นระยะเวลานาน

ประกอบกับด้านล่างมีอากาศน้อย

อย่างไรก็ตามนะคะจะทำการสอบปากคำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหาสา